มาดูความคืบหน้าคดีฆาตกรรมนายชูวงศ์แซ่ตั้งอดีตนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะคะ
ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าได้มีการส่งสำนวนคดีในส่วนของคดีฆาตกรรมไปยังอัยการแล้วค่ะ
ซึ่งก็ไม่หนักใจนะคะที่ก่อนหน้านี้ไม่มีการยื่นฟ้องในส่วนของคดีการโอนหุ้น
ยืนยันว่าไม่กระทบกับคดีฆาตกรรมเพราะว่าตำรวจมีพยานหลักฐานชัดเจนค่ะ
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เปิดเผยความคืบหน้าในการดำเนินคดี
กับพันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
ผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมนายชูวงแทร่ตั้งอดีตผู้รับเหมาก่อสร้าง
โดยระบุว่าพนักงานสอบสวนกองปราบราม
ส่งสำนวนคดีฆาตกรรมให้กับอายการพิจารณาแล้ว
โดยตำรวจกองปราบรามและตำรวจสอบสวนกลาง
พยายามทำคดีนี้ให้ดีที่สุดเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
โดยยืนยันว่าตำรวจดำเนินการตามขั้นตอน

โดยไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ในส่วนของคดีโอนหุ้นที่อายการสั่งไม่ฟ้องนั้น

กับคดีฆาตกรรมที่พนักงานสอบสวน
ส่งไปนะคะเพราะว่าไม่เกี่ยวข้องกัน

มีการปลอมแปลงลายเซ็นในการโอนหุ้น
ซึ่งเป็นความเชื่อมโยงให้เกิดการฆาตกรรม
และตำรวจก็มีพยานหลักฐานชัดเจนในการดำเนินคดี
หลังจากนี้ก็ต้องรอสำนวนจากอายการ

ซึ่งอยู่ในระหว่างขั้นตอนการรอของการธุรการ
ถ้าหากว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกคณะทำงานไปชี้แจงก็พร้อมให้ข้อมูล
ซึ่งถ้ามีความเห็นเป็นอย่างไรก็จะส่งสำนวนไปที่อัยการสูงสุดอีกครั้งค่ะ